ท่านผู้ชมครับวันเลือกตั้งสอสอก็ใกล้เข้ามาทุกที
นี่ก็สิ้นเดือนกุมภาพันธ์พรุ่งนี้ก็เข้าสู่เดือนมีนาคมแล้ว
วันเลือกตั้ง ยี่สิบสี่ มีนาคมนะ ทุกพรรคการเมืองก็ลงพื้นที่หาเสียงกันอย่างเต็มที่
เดี๋ยวไปไล่เรียงดูกันหน่อยในวันนี้นะครับไปที่พักพลังประชารัฐก่อนนะครับ
วันนี้นายสุวิทย์เมสินทรีย์รองหัวหน้าพัก นำทีมไปหาเสียงที่นครราชสีมานะฮะ
ก็ไปมาหลายครั้งแล้วนะครับ ซึ่งครั้งนี้ก็ ยังไป ชักดาบประกาศสู้ศึกเลือกตั้งในภาคอีสานเหมือนเดิมนะครับ
นายสุวิทย์บอกว่าตัวเองเดินทางมาหาเสียงที่นี่สี่ครั้งแล้วหวังว่าคนโคราชจะเลือกพรรคพลังประชารัฐแบบยกจังหวัด
โคราชยังเป็นบ้านเกิดของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายรัฐมนตรีหัวหน้าคณะคสชซึ่งเป็น ผู้ที่อยู่ในบัญชีรายชื่อนายกของพรรคพลังประชารัฐนะฮะ
แล้วถ้ากรกตให้พลเอกประยุทธ์ปราศัยหาเสียงได้
เดี๋ยวก็จะเชิญมามาพบปะกับประชาชน
นี่ย่าโมออกศึกต้องชักดาบ
แต่คราวที่แล้วเนี่ยก็ถูก จับผิดไปหน่อย ใช่ค่ะ
กุมภาพันธ์ตอนมาครั้งที่แล้วเนี่ยเอาด้านคมเนี่ยเข้าตัวเองไง

ขณะเดียวกันครับระหว่างที่นายสุวิทย์นำผู้สมัครกราบไหว้
อนุสวรีเท้าสุรนารีนะครับ
บริเวณใกล้กันเขามีเวทีปราศัยใหญ่ของพักเพื่อไทย
เครื่องเสียงก็ก็ดังไปหน่อย
มันก็เลยบรรยากาศเกิดขึ้นระหว่างสองพักนะฮะ
เดี๋ยวลองดูนะฮะ
ก็ติดกันเลยอะ โอ้โหแล้วเสียงนี่เข้ามาเลย
ทางนี้ก็กำลังแบบอธิษฐานอยู่เลย ใช่เสียงคำว่าเพื่อไทยกระหน่ำเลยอย่างเงี้ย
จะเข้าไปพอดีหรือเปล่า ต้องต้องใช้สมาธิเป็นอย่างมาก ไม่รู้
ตอนอธิษฐานขอพรนะฮะ อืม ค่ะนะคะ ทีนี้ค่ะนายสุเทพเทือกสุบรรณค่ะ
ผู้ร่วมก่อตั้งพักรวมพลังประชาชาติไทยนะคะวันนี้นั่งรถไฟฟ้า บี ที เอส
ผู้สมัครหาเสียงที่สยามสแควร์นะคะก็มีคนมาขอถ่ายรูปคึกคักนะคะ
นายสุเทพก็พูดถึงกรณีพลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรีปฏิเสธที่จะร่วมวงดีเบตด้วยนะคะ
คุณสุเทพมองยังไงลองฟังดูค่ะ

โซเชียล ทุกวันศุกร์เราก็ทางไทยรัฐทีวี ช่องสามสิบ สองใช่ อ่า เดี๋ยวพรุ่งนี้คุณจอมขวัญลงพื้นที่ใช่ไหม
ไปขอนแก่นก็จะมีแบบนี้ทุกพุธทุกศุกร์ไปถึง ก่อนวันเลือกตั้ง
แต่ยืนยันว่าเราไม่ได้จัดเพื่อหวังแค่ว่า
ความมัน ให้ผู้สมัครตัวแทนแต่ละพักมาวิวาทะใส่กันเนี่ยอันนี้ไม่ใช่
เราเน้นให้ประโยชน์กับประชาชนค่ะ
ถ้าทุกพักทุกท่านหรือว่าคุณสุเทพสะดวกก็ขอเชิญนะฮะ

ส่วนบรรยากาศการหาเสียงของพรรคชาติพัฒนาค่ะนายสุวัสดิ์ ลิปตพัลลภประธานที่ปรึกษาพรรค
วันนี้ไปตลาดไทยไปช่วยผู้สมัครหาเสียงนะคะ
ก็ย้ำนโยบายพัฒนาปทุมธานีตามรอยนชาติต้องเปลี่ยนสนามรบให้เป็นสนามการค้าภาคสอง
คุณสุวัสด์ก็เดินลากลำโพงหาเสียงด้วยตัวเองค่ะ ใช่ค่ะถือเองเลยค่ะ เอาเลยฮะ
แล้วก็ทักทายผู้ประกอบการร้านค้าก็ได้รับการต้อนรับอย่างดีนะคะคึกคักนะคะ
คือการเลือกตั้งในครั้งนี้เนี่ยจะใช้กฎระเบียบกฎหมายใหม่หลายอย่าง
อย่างการนับคะแนนเมื่อลงคะแนนเลือกตั้งกันเสร็จ ยี่สิบสี่ มีนาคมเนี่ยปิดหีบ ห้าโมงเย็นนะ
ขยายเวลา ค่ะ ไม่ใช่ บ่ายสามบ่ายสามครึ่งเหมือนเดิมแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ
ท่านมีเวลานะฮะไม่ต้องกลัวว่าจะไปเลือกตั้งไม่ทัน
เขาจะนับคะแนนที่หน่วยเลือกตั้งเลยนะฮะนับที่หน่วยเลย
ลงที่หน่วยหน้าบ้านหน้าหมู่บ้านของท่านตรงไหนเนี่ยนับตรงนั้นเลยนะครับ
วันนี้นายชาญชัยอิสระเสนารักษ์ อดีตสสพรรคประชาธิปัตย์
ออกมาเรียกร้องให้กรกตเตรียมความพร้อมในการจัดการเลือกตั้ง
โดยขอให้ทำการสอบประวัติกรรมการประจำหน่วยเลือกตั้งทุกแห่ง
เพื่อป้องกันการกระทำผิดที่อาจจะเกิดขึ้น
ขอให้กรกตชี้แจงขั้นตอนการขนย้ายและเก็บรักษาหีบบัตรเลือกตั้ง
ที่จะมีการลงคะแนนเลือกตั้งล่วงหน้าด้วย
เพื่อป้องกันข้อคอรหาเรื่องทุจริตการเลือกตั้ง
เพราะว่ามีผู้ที่ลงทะเบียนขอใช้สิทธิ์เลือกตั้งล่วงหน้า
ถึงสองล้านแปดแสนคนในทั่วประเทศ